ซึ่งสนุกตื่นเต้นเกมในรอบรองชนะเลิศนะครับ
วันนี้แข่งจบเรียบร้อยได้ทีมเล่นในรอบชิงแล้วครับ
ดูเกมคู่ระหว่างเกษมบัณฑิตพบกับกรมทางหลวงนะครับ
ทีมจากฟุตซอลลีกนะครับ
ลีกสูงสุดที่ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดเพิ่งจะจบไป

ออกนำไปก่อนจากเกียรติยศแชล่มเขต
จากนั้นครับจังหวะชุลมุนหน้าประตูนะครับ
ทศพรโอทองก็ยิงเข้าไปให้กับเกษมบัณฑิต

แล้วก็เสียฟาวหกครั้งนะครับ
เกษมบัณฑิต โดนทางเกียรติยศไทยแลมเขตนะครับยิงจุดโทษจุดที่สองเข้าไปกรมทางหลวงนำ สองหนึ่ง ท้ายครึ่งแรกครับ
กรมทางหลวงเล่น power play ครับแล้วก็เป็นนาทีทุศิริชาร์จให้กับทีมโตเล็กไฮเวย์ครับเสมอ สามสาม
จบเกมตามกฎครับดวนจุดโทษครับ
แล้วก็เป็นกรมทางหลวงแม่นกว่าครับชนะสามต่อหนึ่ง
รวมสกอร์ครับในเกมด้วยจบที่หกต่อสี่ครับ
กรมทางหลวงผ่านเข้าชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก

หนึ่งนะครับไม่แพ้สมุทรสาครครึ่งแรกครับก็เปิดแรกสนุกไม่มีสกอร์นะครับ
มาเข้มข้นครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ นาทีสามสิบสี่นะสมุทรสาครทำฟาวล์ครบหกครั้งครับ
จุดโทษจุดที่สองนาวินยิงติดเซฟจังหวะแรกนะครับของปัญญาอรัญภูวนาถเนี่ย
ก็ตามซ้ำอีกทีครับข้ามคานออกไปนะครับ
แล้วก็แบงคอกได้จุดโทษจุดที่สองอีกครั้งนะครับ
ฟาวค่อนข้างไหลครับเกมนี้ของทางสมุทรสาครนะครับ
แล้วก็เป็นปัญญาภูนาครับรับหน้าที่ยิงไม่พลาดครับ
อัศวินเมืองหลวงขึ้นนำและเป็นประตูเดียวในเกมนี้ครับ

แบงคอกผ่านเข้าชิงกับกรมทางหลวงครับ

เงินรางวัลเจ็ดแสนบาทส่วนรองแชมป์ได้สามแสนบาท